ส่วนไอเดียในการค้าขายก็มีด้วยเหมือนกัน

หรือน้องบางคนปิดเทอมยังไม่เปิดเทอมค่ะ
มีน้องคนนึงค่ะเป็นนักศึกษา

เธอก็บอกว่าช่วงนี้ยังไม่ปิดเทอมทำอะไรดี

อ่าดูค่อยดูค่ะนี่เป็นกระบวนการทำขนม

มันคือวุ้นกะทิน้องหมาขี้เศร้าค่ะ
โอ้โหดูน่าเอ็นดูไม่น่าจะแบบกล้าทานเลยนะ
มีหลายสีมีแบบขนาดต่างกันไปด้วย
นี่เป็นขนมวุ้นกะทิของนางสาวชนทิชาสิทธิโชธ
หรือน้องน้ำค่ะเธอเรียนอยู่ชั้นปีสี่เอกวิชาคหกรรม
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามจังหวัดพิศนุโลก
น้องน้ำบอกว่าปกติเนี่ยชอบทานวุ้นอยู่แล้วทานทุกรูปแบบเลย
ก็เลยไปเรียนคหกรรมนะคะพอเรียนคหกรรมก็ยิ่งได้เรียนทำขนมหลายอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้ปิดเทอมสิคะอยู่บ้านเฉย เบื่อแล้วเหงาแล้วอยากจะหาอะไรทำแล้วมันมีรายได้ด้วย
เธอก็เลยคิดว่าฉันมีความรู้เรื่องการทำอาหารทำขนม เดี๋ยวจะทำวุ้นน้องหมาขี้เศร้าขายเลยดีกว่า
แล้วก็มีการตกแต่งเสริมเข้าไปตามแบบฉบับขนมแฮนดเมดโฮมเมดนะคะ
แล้วก็โพสต์ขายผ่านทางโซเชียลมีเดีย
น้องน้ำบอกว่าขายแค่สามวันเท่านั้นเอง
ผลตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ
คนสนใจสั่งวุ้นลูกหมาไปกว่าร้อยตัว

แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปแล้วก็มักจะบอกว่า
อยากจะเก็บเอาไว้ทาน มันดูน่าเอ็นดูไม่กล้า ทาน ค่ะ ไม่กล้าทาน ใช่ไหม?

ก็ถือว่าเป็นที่ตอบรับอย่างดี
ส่วนวัตถุดิบน้องน้ำก็แอบบอกมานิดนึงนะ
บอกว่าคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลย
ว่าจะเป็นน้ำกะทิก็ต้องเป็นน้ำกะทิมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็เลือกมะพร้าวน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ส่วนสีที่เห็นเนี่ยนะคะก็เป็นสีผสมอาหาร

ราคาย่อมเยาว์ สี่สิบเก้า บาทต่อตัวเท่านั้น

ให้เบอร์โทรตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ก็อุดหนุนกันไปสำหรับคนที่มีไอเดีย
อยากจะสร้างสรรค์สิ่งที่รู้สิ่งที่เรียนมา
ให้ออกมาเป็นอาหารการกินแล้วก็ขายได้แบบนี้
จริงคนอื่นถ้ามีความรู้ความสามารถอยากทำก็ทำได้ ใช่

ไอเดียต่างในการค้าขายอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลย